ช่วงเช้าวันที่ สิบ มีนาคมนะได้รับการติดต่อจากนายตี้หลุง
อายุหกสิบสองปีเป็นชาวจีนซึ่งก็เพิ่งรู้จักกันได้ปีหนึ่งนะฮะ
ให้มาหาที่บ้านพักของนายตี้หลุงในซอยประชาสงเคราะห์สองเขตดินแดงนะครับ
ในกรุงเทพก็จะพากันไปต่ออายุหนังสือเดินทางและวีซ่า
ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะ
ทีนี้พอไปถึงปรากฏว่ามีเพื่อนชายชาวจีนของนายตี้หลุง
แต่พอไปถึงนะคุณปรากฏว่าเอกสารของนายตี้หลุงเนี่ย
มันมันอะไรนะ ไม่ปกติมันขาดตกบกพร่องอะไรอย่างเงี้ยครับ

เอกสารนายตี้หลุงทำไมถึงไปต่อวีซ่าต่อหนังสือเดินทางไม่ได้ผิดปกติตรงไหนนะครับแต่
ยังไงก็ตามนะฮะทั้งนายตี้หลุงทั้งล่า
คนนี้แล้วก็เพื่อนของนายตี้หลุงก็ขับรถกลับมา
จะมาส่งที่บ้านพักของนายตี้หลุงเพราะว่า
รถมาจอดไว้ตามวงจรปิดเมื่อกี้ที่เห็น
แต่ทีนี้พอกลับเข้ามาหน้าบ้านพักในซอยประชาสงเคราะห์สองบ้านพักของนายตี้หลุงกลุ่มชายฉก
แต่งกายคล้ายตำรวจประมาณห้าคนนะฮะขับรถยนต์มาสามคัน
ก่อนจะอุ้มเธอและนายตี้หลุงขึ้นรถแยกกันไปคนละคัน
ก่อนจะอุ้มเธอแล้วนายตี้หลุมรถแยกกันไปคนละคัน

แล้วพาสปอร์ตปลอมมีใครเกี่ยวข้องอีก

ดำเนินคดีถึงที่สุดครับ จะมีเขาได้ผลประโยชน์เป็นค่าจ้างอะไรยังไงอะคะ ก็เป็นค่าตอบแทนนะครับ
แล้วครั้งนี้เขาได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่คะ ณขณะนี้ เคสนี้เขายังยังปิดอยู่ว่า
ไม่ได้รับค่าตอบแทนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะต้อง ตรวจสอบจากเส้นเงินบัญชีธนาคารต่างๆ
แล้วก็ขอขยายผลต่อไปนะครับ ค่ะเขามีประวัติอาชญากรรมมาก่อนไหมคะ
ก็จากที่เช็คข้อมูลประวัติอาชญากรรมของของของเสี่ยเล็กเนี่ย
ก็คือเคยต้องโทษมาหลายคดีนะครับ ไม่ว่ามีคดียาเสพติด
มีคดีหมิ่นประมาท มีคดี หน่วงเหนี่ยวกักขังที่สภ.ลำลูกกา
นะครับ มีคดีเกี่ยวกับทรัพย์หรือการเรียกรับทรัพย์อย่างนี้บ้างไหมคะ ก็มีหน่วงเหนี่ยวกักขังครับ
ปีห้าสองสภ.ลำลูกกาครับ